นี่ค่ะจังหวัดราชบุรีที่นี่ไม่ได้พาไปเที่ยวอย่างเดียว
จะพาไปดูคู่แม่ลูกคู่หนึ่งที่เขามาแก้บนกับไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้
มาแบบตัวใหญ่ไซส์จริงไซส์ยักษ์
นึกว่ายกมาเองนะคุณจากมาเวล
คุณดูนะนี่ของที่เอามาแก้บนนะคะคือเขาบอกว่าเขามากราบไหว้มาตั้งจิตอธิษฐานเรื่องของการงานธุรกิจต่าง
ซึ่งการมาขอพรแบบเดิมมันธรรมดาเกินไปแล้ว
คนอื่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วจะมาแก้บนด้วยอะไร

แล้วตัวใหญ่ด้วยนะไม่ใช่มาแบบหุ่นเล็กนะคะ
เขาเลยบอกว่าปกติคนที่มาขอพรเนี่ยก็จะแก้บนแบบเดิมซ้ำไง
เขาเลยอยากได้อะไรที่มันดูแปลกแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าหวังว่าไอ้ไข่อาจจะชอบ
หลังจากที่ประสบผลสำเร็จตามที่ขอก็เลยตัดสินใจสั่งทำเลยนะ

เป็นหมื่นมีหลักหมื่นแล้วหลายหมื่นด้วยนะ
แล้วก็เอามาแก้บนตามที่บอกที่กล่าวเอาไว้นั่นเอง
และสำหรับที่นี่ก็คือที่วัดเขากรวด
อยู่ที่ตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
บรรยากาศของที่วัดนี้ทั่วไปเนี่ยก็จะมีประชาชนที่มาไหว้มาขอพร
ขอโชคขอลาบมาแก้บนกับพี่ไข่พี่จุกพี่จันทิมาใช่ไหม
และที่ขาดไม่ได้ก็คือการเสี่ยงเซียมซีเขย่าเสียงโชค
รวมไปถึงรอดูจุดหมายปลายประทัดกันด้วย
ที่อยู่บนสาราเนี่ยก็มากันคึกคักมากเลยนะคะ
ก็จริงต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องของการขอพรต่าง

แต่ละคนเนี่ยเขาก็ขอพรแตกต่างกันออกไปนะ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสมหวังได้เสมอไปคุณผู้ชมค่ะ
มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราด้วย
สิ่งเดียวที่เราควรทำเลยนะคิดดีพูดดีทำดีตั้งใจ
ไม่ได้ไปไหว้ไข่อย่างเดียวไปไหว้ไอรอนแมนด้วย
ไอรอนแมนจะเริ่มมีผ้าสามสีเหรอ?
แล้วก็ตัวในทองหมดเลยเอาทองไปปิดทองเอาไว้
ไม่ต้องไอรอนแมนไม่ได้ให้โชคได้นะใจเย็น